มาที่เรื่องของแท็กซี่หื่น
คุณผู้ชมตำรวจก็คุมตัวคนขับแท็กซี่ที่เขาพยายามบังคับผู้โดยสารสาว

สุดท้ายรับสารภาพแล้วว่าไปบังคับผู้โดยสารเนี่ย

นะฮะแล้วก็ยกมือขอโทษขอโพยขอโทษนะฮะที่ทำให้วงการแท็กซี่เสื่อมเสียชื่อเสียงด้วยครับ
พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบานห้วยขวาง
ก็คุมตัวนายคมสรรโตทิมอายุ สามสิบสี่ ปี
เป็นคนขับแท็กซี่ที่ก่อเหตุทำร้ายร่างกายผู้โดยสารสาวชาวพม่า
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
บริเวณพื้นที่เก็บคานสะพานลอยของกรุงเทพมหานคร
ซึ่งเป็นพื้นที่ของการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย

และเป็นจุดที่ผู้ต้องหาขับรถพาผู้เสียหายไป
เพื่อหวังชิงทรัพย์และข่มขืนครับ
ก่อนหน้านี้นายคมสรรนะฮะก็สอบสวนแล้วให้การปฏิเสธว่าไม่ได้ข่มขืน
หวังเพียงต้องการชิงทรัพย์ผู้โดยสารเท่านั้น
แต่หลังจากพนักงานสอบสวนสอบปากคำผู้ต้องหาคือเค้นสอบอยู่พักใหญ่คุณผู้ชม
ล่าสุดนายคมสรรให้การรับสารภาพแล้วเพราะว่าจำนวนด้วยหลักฐาน
โดยนายคมสรรชี้แจงบอกว่าที่ไม่ยอมรับสารภาพตอนแรกเนื่องจากว่าต้องการเพียงแค่ชิงทรัพย์เท่านั้น
แต่ว่าเกิดความโมโหเพราะว่าผู้เสียหายขัดขืนแล้วก็บีบคอจะทำร้ายร่างกายเพื่อข่มขืน
แต่ว่าพบว่าผู้เสียหายนั้นมีประจำเดือนครับ
บังคับให้สำเร็จความไคร้ให้ด้วยปากแทนแต่ก็ไม่สำเร็จ
เนื่องจากผู้เสียหายนั้นได้กัดเข้าไปที่อวัยวะเพศ
จึงปฏิเสธในข้อหาข่มขืนไปในตอนแรกนะฮะ
จากนี้นายคมสรรยังขอโทษไปยังผู้ประกอบการคนขับแท็กซี่ด้วยกันทุกคนเลย
ที่ตัวเองทำให้วงการนี้เสื่อมเสีย
และขอให้สังคมมองว่าเขาเป็นเพียงส่วนน้อยเท่านั้นที่ก่อเหตุแบบนี้ขึ้นมานะครับค่ะ